คุณผู้ชมแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาคิชกูฏจันทบุรีเปิดให้นักแสวงบุญขึ้นไป

ใครไม่ชำนาญอย่าขับรถขึ้นไปแบบนี้

แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอฝนตกถนนลื่น

คือด้วยความมันเป็นเลนเป็นโครน

ก็เป็นรถของคนพื้นที่พาขึ้นไปนั่นแหละ
แต่ก็ไปเจอสภาพถนนแบบนี้

โชคดีที่โอ้โหไม่ได้ตกแบบไหลลงเหวไปเนอะ ใช่

เขาก็ถอยแล้วก็ขึ้นไปใหม่

ก็ขับรถส่วนตัวไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงตีนเขา
ใช่จะมีชาวบ้านที่ในพื้นที่เค้าบริการแบบนี้
ถูกต้องถูกต้องนะฮะลำพังเราเอาขึ้นไปเองไม่ได้หรอกนะ

ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวเหลือเกินครับนะฮะ
กระบะคราวนี้ไหลลงมาเพราะว่าถนนนั้นเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เส้นทางขึ้นเขาคิชกูธนะครับวัดพระบาทโพรงที่ จันทบุรี
ใครที่เคยขึ้นไปคงจะรู้ดีนะฮะเส้นทางมันเป็นยังไง
โค้งทั้งขึ้นเขาลงเขา
ยิ่งตอนฝนตกนะเป็นอย่างนี้มันจะเละไปหมดเลย
คนขับรถเขาก็พานักแสวงบุญขึ้นไป
นามัศกาลรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาแน่นอนนะครับคนขับรถทุกคน
เขาต้องฝึกเขาต้องชำนาญเขาต้องเชี่ยวชาญในการพาคนขึ้นไป
แต่เหตุการณ์นี้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แม้คนจะเคยขับขึ้นไปก็ตาม
เพราะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตก
ทำให้ทางขึ้นเขามันเละแบบนี้แล้วมันก็กลายเป็นเลนเป็นโครนมันลื่น
คนขับคันนี้นะฮะเขาอาจจะยังไม่แบบว่าโอ้ยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากเท่าไหร่นัก
หรือรถบางทีแบบมันยังควบคุมไม่ได้
มันเกินควบคุมนี่ขนาดเป็นคนในพื้นที่นะ

รถดับระหว่างทางขึ้นโค้งเขาก็เลยปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลลงมา
จนมีเสียงคนตะโกนพูดว่าเฮ้ยให้เขาถอยลงมาตั้งหลักใหม่ก่อน
แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ลงมาก็สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วก็เร่งเครื่องขึ้นไป
นะฮะเอาแน่นอนนะฮะว่าใครที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
คนที่นั่งอยู่ก็อกสั่นขวัญแขวนกันไปตามตามกันนะฮะ
หลายคนยืนยันว่าคนขับรถคันนี้เขาฝึกมาแล้วนะ
ฝีมือเขาไว้ใจได้เลยนะแต่สุดท้ายทุกคนต้องลงจากรถ
เพื่อรอรถคันใหม่มารับเพราะว่าไม่ไม่สบายใจที่จะไปต่อ
สุดท้ายลงเลยนะลงเลยแล้วก็รอคันใหม่มารับดีกว่า
รอให้คนที่ขับรถแบบว่าเชี่ยวชาญมากกว่านี้ดีกว่านะฮะ
แต่ทางที่ดีถ้าฝนมันตกแล้วเหมือนแบบเพิ่งจะหยุดอะ
อย่าเพิ่งรีบขึ้นไปดีกว่าปล่อยให้เส้นทางมันดูแบบอันนี้ก่อนดีกว่า
เพราะเส้นทางมันเสี่ยงมากนะฮะขับเก่งแค่ไหนก็มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุได้
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสที่ เส้น ทางในการขึ้นเขาคิชกูฏเนี่ย ได้ สิ
จะมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาหรือเปล่าเพราะว่าอะไรมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเหมือนกัน
แต่เขาก็เปิดแค่ปีละช่วงเนอะ ให้คนขึ้นไป นะครับ ใช่

ใครที่ไปมาแล้วส่งข้อความมาบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศช่วงนี้คนเยอะไหมนะครับ นะคะดู